ไปดูความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายจี้ชิงทองกันหน่อย
อรัญญประเทศที่สะแก้วสักประมาณวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมา
ตอนนั้นได้ทองคำน้ำหนักทองคำหกสิบเอ็ดบาททองคำ
คิดเป็นเงินหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะ

ล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่รวบตัวได้แล้ว

ตำรวจภูทรจังหวัดสะแก้วพร้อมด้วยฝ่ายปกครอง
คุณรู้ไหมนำกำลังกี่ชีวิตกี่นาย
เท่าไหร่ฮะ โอ้โห กว่าร้อยนาย ไปติดตามจับกลุ่มคนร้ายรายนี้นะคะ
คนร้ายรายนี้ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายโชติพงศ์ทุมประดา

โอ้โหสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำคืออะไรเดินเท้าปูพรมเรียงหน้ากระดานสุนัขตำรวจใช้โดรนบินอันนี้งานยากแล้วสำรวจจุดที่คนร้าย
หลังจากที่ไปสืบทราบมานี่สุนัขตำรวจนะคะ
ทราบมาว่ามีการหลบหนีมาซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ป่าชุมชน
บ้านเหลาคลองกลางตำบลหนองสังอำเภออรัญญประเทศ
ที่สุดแล้วนะคะก็สามารถรวบตัวนายโชติพงศ์ได้
นายโชติพงศ์นี่นี่เอาโดรนบินน่ะ ทุกสภากำลังค่ะทุ่มเลยนะคะ โอ้โห
รู้ไหมโชติพงศ์ซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ที่ไหนฮะ
กระท่อมริมน้ำ ห่างจากบ้านของผู้ต้องหาไป
สักประมาณสองถึงสามกิโลเมตรนะคะไม่รอดหรอกค่ะ
จี้ชิงทองนี่ไม่มีใครได้ใช้เงินเลยนะคะทีนี้คุณผู้ชมตอนที่จับกลุ่ม
นายโชติพงศ์เนี่ยสภาพเนี่ยเดี๋ยวได้เห็นเลยนะ
โดนฮิ้วปีกอะสภาพอิดโรยนี่ทอง นี่ทองค่ะ โอ้
ใส่ถุงพลาสติกเลยนะ ใช่โอ้นี่ไงโชติพงศ์
ยังชิวยังสูบบุหรี่ได้ โดนหิ้วปีกแบบนี้ค่ะ เออ
ทีนี้ตอนที่พาเดินออกมาจากกระท่อมริมน้ำเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็พยายามถามคนก่อเหตุถามนายโชติพงศ์เนี่ย
โชติพงศ์บอกว่าก่อเหตุจริงโดยใช้อาวุธปืนปลอม
เอาเงินไปทำอะไรต้องการเอาเงินไปใช้หนี้
ที่กู้เงินมาเพื่อไปให้ภรรยาไปทำงานต่างประเทศ
และถ่ายถอนจำนองบ้านที่กำลังจะถูกยึด
ครับ เหรอคะ ฟังเสียงค่ะ
ผมต้องใช้เงินครับ ครับรถรถยนต์ยึด รถยนต์ยึดเหรอ

แล้วที่ภรรยาส่งมาทุกเดือนไม่พอเหรอ

ก็เลยติดขัดเรื่องเงินครับ
โอ้โหแล้วภรรยารู้ไหมเนี่ยต้องมาป้นเขาเนี่ยฮะ
ทีนี้หลังจากนั้นค่ะตำรวจก็คุมตัวนายโชติพงศ์เนี่ย
ไปค้นหาถาดทองวัตถุพยานต่างอาวุธปืนปลอม

เอาตัวมาที่โรงพักอรัญญประเทศนะคะ

ภายในห้างโลตัสสาขาอำเภออรัญญประเทศ

โดนแจ้งข้อกล่าวหาคือชิงทรัพย์โดยมีอาวุธปืน
สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้เงิน
ไม่เคยเห็นใครปล้นทองแล้วได้ใช้เงินสักบาทโดนจับหมดนะครับ
โดนคดีไปอีกนะฮะก็ต้องรับกรรมไปเนาะ